พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งจังหวัดที่ต้องจับตาแล้วก็เฝ้าระวังกันอย่างเต็มที่
ในเรื่องของสภาพน้ำแล้วก็สภาพฝนนะคะที่สุราธานีตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้ว
มีการเฝ้าระวังกันอย่างเต็มที่เลยค่ะฝนก็ยังคงตกลงมาอยู่เหมือนกันนะคะ
ตอนนี้สภาพอากาศที่เกาะสมุยเป็นอย่างไร พาคุณผู้ชมไปติดตามจากคุณระวีการแก้ววิจิตร
รายงานมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
สถานการณ์เฝ้าระวังฝนที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีจนถึงณเวลานี้นะคะ
ก็มีเพียงฝนที่ตกโปรยปลายลงมาตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาค่ะขณะที่ชาวเกาะสมุยนะคะ
ก็ยังคงเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งทางด้านหลังของดิฉันนะคะ
คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าตอนนี้นะคะบริเวณชายหาดเฉวงนะคะ
บริเวณของชายหาดเนี่ยก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวนะคะออกมาชมบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะ
เนื่องจากว่าสภาพคลื่นลมทะเลในวันนี้ก็มีกำลังแรงค่ะแต่ว่าก็ไม่ถึงกับน่าเป็นห่วงมากนักนะคะ
ก็นักท่องเที่ยวหรือว่าประชาชนในพื้นที่ก็สามารถที่จะเดินทางมาชมบรรยากาศในตอนเช้าได้ค่ะ
ขณะที่ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะก็เริ่มมีแสงแดดนะคะแล้วก็ท้องฟ้าเปิดแล้วค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะที่อาจจะทำให้ฝนนะคะที่กำลังจะตกลงมา
ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศไว้นะคะในพื้นที่ของอำเภอเกาะสมุยนั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ
ซึ่งตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะคะทางทีมข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจนะคะ
บริเวณของพื้นที่เกาะสมุยค่ะก็ยังพบว่าในพื้นที่เกาะสมุยนั้น
ประชาชนส่วนใหญ่นะคะก็มีความพร้อมค่ะ
โดยทางทีมข่าวได้สำรวจแล้วนะคะก็พบว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
ตามแหล่งท่องเที่ยวใจกลางเมืองเกาะสมุยยังคงเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ
ในจำนวนที่บางตาลงแต่ว่าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะเนื่องจากว่ามีฝนตกโปรยปลายลงมาเป็นระยะระยะ
สลับกับฝนที่หนักในบางช่วงค่ะจึงไม่ส่งผลกระทบต่อนักท่องเที่ยวนะคะ
ที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆในช่วงเวลาค่ำคืนค่ะ
โดยร้านส่วนใหญ่นะคะก็ยังเปิดให้บริการตามปกติค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ
สภาพอากาศบนเกาะสมุยตลอดทั้งคืนที่ผ่านมามีปริมาณฝนโปรยปลายตลอดทั้งคืนค่ะ
สลับกับฝนที่ตกหนักในปริมาณที่ไม่มากนักนะคะโดยตกเป็นระยะระยะ
เวลาประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีก่อนจะค่อยๆซาลงไปจนถึงช่วงเช้ามืดของวันนี้นะคะ
ด้านผู้ประกอบการและประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ต่างๆก็ได้นำกระสอบทรายวางไว้หน้าร้าน
และหน้าที่พักอาศัยตลอดแนวริมทางเท้าเพื่อป้องกันหากมีฝนตกหนักและมีน้ำท่วมขังค่ะ
บางร้านนะคะก็ได้สร้างแนวป้องกันขึ้นค่ะเพื่อกั้นน้ำถ้าเกิดว่ามีฝนตกหนักและน้ำท่วม
บริเวณที่พักอาศัยนะคะโดยการสร้างแนวป้องกันนี้ก็สร้างขึ้นมาชั่วคราวค่ะ
เพราะว่าหลังจากวันนี้นะคะที่ สภาพอากาศส่งสัญญาณว่าอาจจะมีอากาศที่ดีขึ้นนะคะ
แต่หลังจากวันนี้ก็อาจจะ มีอากาศที่น่าเป็นห่วง
เนื่องจากว่าอาจจะมีฝนตกลงมาเพิ่มอีกชาวบ้านนะคะรวมถึงผู้ประกอบการก็ได้เฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องค่ะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะในพื้นที่ของ อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ซึ่งก็ถือว่ายังไงนะคะเราก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะคะ
เพราะว่าหลังจากนี้อาจจะมีฝนตกลงมาค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศในพื้นที่ของอำเภอเกาะสมุยค่ะ
ระวิการแก้ววิจิตรรายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ